พาไปสุราธานีไปดูของดีของอร่อยที่เขาว่าขายกันมานานนะฮะ
ถึงห้าสิบปีไม่เด็ดจริงไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้นานขนาดนี้
ซึ่งร้านนี้อยู่ตรงไหนของสุราชไปติดตามกันเลยฮะ
ได้เวลาพาคุณผู้ชมบุกมาถึงจังหวัดสุราธานี
มาที่นี่เนี่ยก็ต้องมีของดีของเด็ดมาฝากกันอย่างแน่นอน
อน ใกล้ยังไม่มี ใจหมด แล้วก็ตรงเส้นจับเพิ่มเอ็นเพิ่มกรอบเพิ่มหนังสองร้อย สองร้อย สองร้อยสี่สิบห้า สองร้อยแล้วมามามา
เห็นพูดเร็วขนาดนี้เนี่ย
นี่ไม่ใช่เจดีนะเฮ้ยไม่ใช่ดีเจนะครับ
แต่นี่นะคือแม่ค้าร้านยกเข่ง
ร้านอาหารระดับตำนานที่อยู่คู่กับเมืองสุราธานีมากว่าห้าสิบปี

อะไรสั่งเพิ่มได้จ้า
เหล่าโต้งเหล่าจับไส้หมูข้าวสวยหนังปลาหนุ่มหวานหนุ่มไข่กรอบนอกนุ่มในทานนี้กลับบ้านสั่งเพิ่มได้จ้า
พูดเร็วแบบนี้เนี่ยใครจะไปฟังทันล่ะครับ
งั้นเดี๋ยวมาฟังกันแบบช้าอีกทีนะ
เหล่าโต้งเหล่าจับไส้หมูข้าวสวยหนังปลาหนมหวานนมไข่
กรอบนอกนุ่มในทานนี่กลับบ้านสั่งเพิ่มได้จ้า
ทั้งหมดนี้นะคือเมนูเด็ดประจำร้านยกเข่งโดยเฉพาะโลงโต้ง
หลายคนอาจจะสงสัยว่าโลงโต้งคืออะไร

หลงต้งคือก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ที่ใส่เครื่องแน่นทั้งเต้าหู้ทอดลูกชิ้นทอดลูกชิ้นกรอบขาหมูกระดูกหมูลูกชิ้นปลาและหมูแดงราดด้วยน้ำซุปกระดูกหมูร้อน
ร้อน เรียกว่าไม่

ครับ อีกหนึ่งเมนูเด็ดที่มา

ไต่ราวเฮ้ยไม่ได้

แต่นี่นะคือเมนูที่
มีลักษณะคล้ายกับยำที่

ส่วนผสมของผักถั่วงอกลูกชิ้น

โลหมูแดงหูหมูราด

ดองให้ตัดรสกันจะ

ท้องถิ่นที่ขึ้นชื่อมากเลย
ล่ะครับ ที่สำคัญนอกจากเมนู

ราวแล้วก็ยังมีเมนูก๋วย
จับตือหวนเกียมชายและเม
นูของหวานอีกมากมายให้ได้
ลองลิ้มชิมรสกันแต่จะอ

ละกันครับ
ก็จะชอบลงตรงก๋วยจั๊บ

เขารสชาติมัน

ลงไปนะครับ ไม่ว่าลูกค้าคนไหนก็ต่างบอกเป็นเสีย

อีกล่ะครับ ใครอยากไป

ซอยต้นโพตำบลตลาด
อำเภอเมืองสุราธานี

ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครึ่งถ้าได้

รองว่าร่อยจังฮู้